การเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์แบบอาเซียนกันบ้าง

บ้านใกล้เรือนเคียงเราเขาก็เล่นเทศกาลสงกรานต์นี้เหมือนกันนะคะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาก็เลยมีการจัดงานสงกรานต์อาเซียน ย่านเก่าเล่าเมืองเชียงของค่ะ จัดกราจัด
งานสงกรานต์เชื่อมโยงวัฒนธรรม สาม ประเทศก็คือไทย ลาว แล้วก็พม่าด้วย รวมถึงชูของดีเมืองเชียงของที่ถนนสายวัฒนธรรม ติดตามได้จากรายงาน
การแสดงที่งดงามอ่อนช้อยจากสามชนชาติคือไทยลาวและพม่า
นำมาจัดแสดงในงาน สงกรานต์อาเซียน ย่านเก่าเล่าเมืองเชียงของ ที่อำเภอเชียงข
ประชาคมอาเซียน โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมกับลูกทุ่งมหานคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เมกะเฮิรตซ์ จัดขึ้น การที่กระทรวงวัฒนธรรมได้เลือกที่เชียงของเนี่ย
ก็เนื่องจากว่า ในเรื่องของ ทุนของเชียงของ

และประเด็นที่สองก็คือสถานที่ของเมืองที่ตั้งของเมืองเนี่ย
เป็นจุดอาจจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์รวมของสามประเทศ
ก็คือไทยเมียนมาร์แล้วก็ลาว
ผู้ร่วมงานยังได้ร่วมพิธีสงกรานแบบดั้งเดิม
ปักตุง สิบสอง ราศีที่เจดีไซน์สามชาติ
พร้อมรดน้ำดำหัวแบบประเพณีล้านนาค่ะ
นอกจากนี้ยังมีถนนสายวัฒนธรรม
นำเสนอความหลากหลายของภูมิปัญญาท้องถิ่น

อย่างการสาวไหมที่หาดูได้ยาก
หรือการทำเส้นฝ้ายพื้นเมือง
เพื่อพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน
พร้อมสนุกสนานกับการแสดงดนตรีเชื่อมวัฒนธรรม
จากตัวแทนศิลปินของประเทศเพื่อนบ้าน
ทั้งสปปลาว พม่า กัมพูชา และประเทศไทย